คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยละกัน
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่มั่นใจแล้วล่ะว่าตอนนี้สภาพอากาศบ้านเราเป็นยังไงกันแน่
ทุกคนไปกว้านซื้อไอ้หน้ากากเนี่ยมากันแทบจะหาไม่ได้แล้วอะ
เมื่อวานเราไลน์คุยกัน โดนแม่ค้าเท เออไม่มี แล้วอะ
แม่ค้าเทฮะหมดครับสั่งไปแล้วหมด เออคุณน้ำแข็งอริยาอุตส่าห์เป็นตัวตั้งตัวตีให้นะ
โดนแม่ค้าเทเฉยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันขาดตลาดจริง
แต่ว่ารัฐบาลเองเขาก็พยายามเร่งให้ผลิตแล้วก็ให้ออกมาจำหน่ายแล้วล่ะ
ทีนี้มาดูกันหน่อยเพราะเมื่อวานนี้ค่ะหลายพื้นที่มีฝนตกนะคะ
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะ
ฝนตกลงมาเนี่ยค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า
มันก็เลยดีขึ้นหน่อยนะคะครับซึ่งเขาบอกว่าปัจจัยที่ทำให้ฝนกลับมาตก
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยนะคะก็เลยจะทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ย
หมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาบางพื้นที่
และฝนฟ้าขนองบางแห่งค่ะแต่ว่าอากาศเย็นในพื้นที่ภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คงยังอยู่กับเรานะคะ
ภาคใต้ดีหน่อยเพราะว่าฝนเนี่ยตกน้อยในระยะนี้ครับ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องออกมาเตือนกันแหละค่ะทั้งพี่น้องชาวภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเวลาจะสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนา
ต้องระมัดระวังเลยนะคะเพราะว่าทัศนวิสัยต่างเนี่ย
มันจะไม่ค่อยดีแล้วช่วงสิบเจ็ดถึงสิบเก้ามกราคมนี้ก็คือ
พฤหัสศุกร์เสาร์มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง
แผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
เพราะฉะนั้นเหนือกับอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงไปอีก
อากาศก็จะหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นอีกก็เตรียมตัวกันดี
อุ่นร่างกายกันด้วย มาตรวจสอบอุณหภูมิลายผ้ากันหน่อย
วันนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปเริ่มดูที่ภาคเหนือนะครับ
เหนือเนี่ยอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะครับ
แล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับ
ส่วนมากอยู่ที่บริเวณลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านตากสุโขทัย
อุตรดิษฐ์พิศนุโลกและกำแพงเพชรนะครับ
อุณหภูมิ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ
อุณหภูมิ เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ
ตอนนี้ก็มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ยอดภูมิมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคกลางนะฮะมีเมฆหมอกนะฮะมีเมฆมากแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
มีหมอกหนาในบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทราชบุรีกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีครับ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกนั้นมีเมฆเป็นบางส่วน
กับมีหมอกในตอนเช้าและหมอกหนาในบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากอยู่ที่จังหวัดชนบุรีระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
และทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นบางส่วนฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากอยู่ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและนราธิวาสอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ
องศาเซลเซียตทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากนะฮะแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากอยู่ที่จังหวัดกระบีตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะก็มีเมฆมากแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
บางพื้นที่มีหมอกหนาค่ะและบางพื้นที่มีฝนฟ้าขนองด้วยประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ครับ
ทีนี้เรื่องของคุณภาพอากาศเช้านี้ค่ะมาดูกันหน่อย
ไซต์ตรวจสอบคุณภาพอากาศโลกหรือว่า Air Visual นะคะ
บอกว่าคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราเนี่ย
ตอนนี้ลงมาที่อันดับสิบแปดแล้วก็ดีขึ้นหน่อยนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับที่สิบแปดจากทั่วประเทศทั้งโลกที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดนะคะ
ซึ่งอันดับหนึ่งยังคงเป็นของอัฟกานิสถานอยู่ค่ะ
รองลงมาก็ยังคงเป็นอินเดียต่อด้วยมองโกเลียนะคะ
ซึ่งคาดว่าถ้าวันนี้กรุงเทพมีฝนตกลงมาอีก
คุณภาพอากาศของเราก็น่าจะดีขึ้น
คุณผู้ชมก็ส่งมารายงานนะจากคุณสุรศักดิ์บอกว่ายามเช้า
ดูอยู่ที่กระบีอากาศดีสบายนะครับ

ค่ะลำพูนเช้านี้สิบหกองศาอากาศดีจังเลย